เหมือนกับช่วงปิดเทอมคุณผู้ชม
ปิดเทอมเนี่ยอะไรก็ดีดีอากาศร้อนแบบนี้
แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีของคนที่เก็บตานขาย

แล้วเอาไปทำอะไรเอาไปแปรรูปทำลูกตาลเชื่อม
พูดเลยว่าขายดิบขายดีนะจ๊ะคุณค่ะ
ไปค่ะไปกันที่ท้องไร่ท้องนาเห็นต้นตานไหมคะ
สายนนสูงขามสแก่แสง
ตำบลพลสงครามจังหวัดนครราชศรีมาจ้า
ไปดูนะบริเวณนี้มีต้นตานอยู่โดยธรรมชาติของมัน

ชาวบ้านก็ถือโอกาสนี้ออกตระเวน
หาเก็บลูกตาลนามาแปรรูปทำเป็นตาลเชื่อมขาย

ใช่แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย
เขาเอามาขายทานเป็นของว่างของหวานทานหน้าร้อนแบบนี้

ตานที่ชาวบ้านเก็บมานี่นะคะก็จะเลือกนะ
เลือกเป็นลูกตาลที่มีสีเขียวหน่อย
พอปอกออกมามันก็จะได้ลูกตาลด้านในที่อ่อนกำลังดีค่ะ
ค่อยแกะออกแกะออกมาเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ
บางคนไม่เคยเห็นว่าผ่าลูกตาลออกมาหน้าตามันเป็นยังไง
นี่ได้ดูแล้วนี่ตลอดข่าวมาให้ดูแล้วนะ
แบบว่าเป็นวิถีชาวบ้านอีกแบบหนึ่งเนี่ย
แกะออกมาแล้วก็แพ็คใส่ถุงขายแบบนี้ก็คือ

และอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือขายเอาเป็นแบบเอาไปเชื่อม
ก็ถือว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดี ไม่เชื่อ
เชื่อม นี่ใส่ถุงอย่างนี้

ถ้าจะให้อร่อยที่สุดต้องใส่น้ำแข็งป่นลงไปด้วย
ใช่ เย็นชื่น ใจ มันจะเย็น เยือก

เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะจากการขายตานานเนี่ย
มีรายได้เฉลี่ย สองพัน บาทเลยนะคุณ
แน่นอนล่ะค่ะว่ามันเป็นเมนูที่หาทานได้เฉพาะฤดูแรงนี้เท่านั้น
ก็เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลโนนสูงเนี่ย
แห่สั่งจองเนื้อตาลอ่อนกันเป็นจำนวนมาก
จนชาวบ้านเขาบอกว่าเก็บแทบจะไม่ทันเลยนะคะ
เอามาให้ดูกันเผื่อว่าใครเนี่ยชื่นชอบ
ก็จะได้หาซื้อกันในช่วงนี้นะคะ

เป็นตาลสดหรือว่าตาลแบบเชื่อม

ต้องกินแบบตาลเชื่อมหรือว่าลูกตาลสดอะ
ลูกตาลสดนะหาทานยากนะคะคุณ

นี่คือสดจริงสดจากต้นอะ
แล้วก็แบบผ่าปอกแล้วก็ใส่ถุงขายเลย
อันนี้ก็ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่พี่น้องที่เขามีความเชี่ยวชาญนะ
เอามาขายเพราะว่าเราจะขึ้นไปปีนเก็บเอง

สักพักผมก็ลงไปแช่น้ำ

พักผมก็ปีนขึ้นไปเก็บลูกตาลได้
บินไป สักพักหนึ่งก็โดนจูงไปเที่ยวอีกแล้ว